สังเกตว่าระยะหลังๆเนี่ยนะคะปัญหาเด็กนักเรียนตีกัน
เหมือนจะมากขึ้นนะคุณทัศนัย
อย่างเหตุการณ์ที่สมุทรปราการก็เกิดขึ้นตรงป้ายรถเมล์ค่ะ
แล้วก็มีการใช้อาวุธกันด้วยเช่นเดียวกัน

มันเหมือนกับฉากในหนังค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ
นี่คือสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยก็คือบนถนนนะ ตรงข้ามกับช้างสามเสียนถนนสุขุมวิทที่สมุทรปราการ เนี่ยค่ะแล้วรถก็ผ่านไปผ่านมานะคะคือฝั่งหนึ่งเนี่ยฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยู่บนรถเมล์ ฝ่ายหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมา เจอกันแล้วท้าทายกัน ครับอ๋อ ครับ โอ้โฮ
แล้วปะทะกันแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านไปผ่านมาแน่นอนกลัวลูกหลงนะคะ อาชีวะเกือบ ยี่สิบ คนเปิดศึกทำร้ายกันกลางถนน ฝ่ายหนึ่งก็วิ่งหนีขึ้นรถประจำทางสาย ยี่สิบห้า ตอนที่รถกำลังเคลื่อนตัวออกจากป้ายรถประจำทางนะคะ แล้วฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีอาวุธครบมือ ชาวบ้านก็กลัวค่ะ ไปแจ้งตำรวจและชุดปฏิบัติการกว่า ยี่สิบ นายเข้ามาตรวจสอบ คือก็เรียกนะคะ เอ่อ เรียกรถประจำ
ทางให้หยุดและตรวจค้นที่เขาเขาขึ้นไปบนรถอะค่ะปรากฏว่าไปตรวจค้นเนี่ยไปเจอนักเรียนอาชีวะของวิทยาลัยแห่งหนึ่งสิบแปดคนเป็นผู้หญิงสองเป็นผู้ชายสิบหกอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีแล้วก็พบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์สองกระบอกแบบลูกโม่หนึ่งกระบอกแล้วมีดอีกหกเล่มซ่อนอยู่ในกลุ่มเนี้ยค่ะนะก็เลยคุมตัวทั้งหมดไป

โอ้ชาวบ้านไม่อยู่แล้วค่ะแตกตื่นแยกย้ายกันพอปะทะกันเสร็จก็แยกย้ายกันหลบหนีนะคะ ตำรวจเนี่ยไปจับกุมได้ทันนะคะก็พบว่ามีอยู่คนหนึ่งถูกฟันที่ขาซ้ายได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายค่ะ ครับ
เนี่ยค่ะ โอ้โหได้รับบาดเจ็บกันไปค่ะ
แต่พกมีดไปเรียนกันทุกวันเลยนะ